เรื่องของคู่รักนักวิ่งพี่ตูนกับคุณก้อยกันหน่อยค่ะ
เมื่อวานไปปรากฏตัวที่งานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง
โอ้โห คนก็กรี๊ดกราดดีใจเพราะว่าถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์นะคะ
มีการแปลอักษรทั้งพี่ตูนทั้งคุณก้อยด้วย
ส่วนวันนี้เนี่ยทั้งสองคนไปวิ่งวัดใจขึ้นดอยสุเทพ
ไม่ได้ง่ายเลย นะ ค่ะ จริง
การขึ้นดอยสุเทพไม่ได้ง่ายเลยค่ะ
แล้วก็พี่ตูนกับคุณก้อยเขาอยู่กันคนละกลุ่มอายุ
พี่ตูนก็เข้าที่เก้าคุณก้อยก็เข้าที่ห้านะคะ
โดยนายอธิวราคงมาลัยแล้วก็นางสาวรัชวินวงวิริยะ
ก็เข้าร่วมการจัดการแข่งขันวิ่งวัดใจคนดอยสุเทพรันอัพ สองพันสิบแปด ค่ะ
วิ่งขึ้นดอยสุเทพออกตัวที่จุดสตาร์ทสวนสัตว์เชียงใหม่
ไปถึงดอยสุเทพระยะทางสิบเอ็ดกิโลเมตรนะคะ
มีนักวิ่งมาร่วมวิ่งประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน
แล้วคนที่ร่วมงานนี้ทุกคนตื่นเต้น
เพราะว่าจะได้วิ่งอยู่ข้างกับพี่ตูนบอดี้แลมแล้วก็สาวก้อย
โดยคุณตูนวิ่งเข้าอันดับที่เก้าในรุ่นอายุ สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า ปี
ชาย ทำเวลาในการวิ่ง หนึ่ง ชั่วโมง เจ็ด นาทีค่ะ
ส่วนคุณก้อยรัชวินก็เข้าที่ ห้า ในรุ่นอายุ สามสิบถึงสามสิบสี่ ปีนะคะ
ทั้งคู่ได้เหรียญรางวัลด้วยเพราะว่าติดหนึ่งในสิบของรุ่น
ทางด้านนายพงศ์ประภาษถาวรประธานการจัดงานก็บอกนะคะ
การวิ่งครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะเพื่อหารายได้
ส่วนหนึ่งจะมอบให้เป็นกองทุนหมู่บ้านที่อยู่บนดอยสุเทพค่ะ
ให้เอาไปใช้เป็นกองทุนในการพัฒนาหมู่บ้าน
ส่วนรายได้อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเอามาช่วยเป็นค่าใช้จ่ายของสวนสัตว์เชียงใหม่
รวมถึงส่งเสริมการท่องเที่ยวของเชียงใหม่ด้วยค่ะ
ครั้งนี้เนี่ยถือว่าโชคดีมากที่ทางพี่ตูนรวมถึงสาวก้อยมาร่วมวิ่งด้วย
ก็เลยทำให้คนสมัครเยอะเต็มอัตราเลยนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย คน
ในรุ่นของพี่ตูนที่วิ่งแข่งขันผู้ที่เข้าเส้นชัยเป็นคนแรก
ไม่ใช่คนไทยนะคะคุณผู้ชม เป็นนักวิ่งชาวอังกฤษ
ไปใช้ในการโปรโมทด้วยแต่กลุ่มนักวิ่งรวมถึงประชาชน
แค่รู้ข่าวเท่านั้นแหละว่าพี่ตูนลงมาวิ่งด้วย
ก็สมัครกันเพียบเลยค่ะทุกคนที่ร่วมวิ่ง
ก็จะได้รับเหรียญผู้พิชิตยอดดอย
การจัดงานครั้งนี้นี่ประสบความสำเร็จมากนะคะ
แล้วก็แน่นอนถ้าเกิดว่าครั้งแรกประสบความสำเร็จแบบนี้
เดี๋ยวมีครั้งที่สองแน่นอนค่ะ อืม